ส่วนเหตุการณ์ที่นราธิวาสเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

เหตุการณ์คาร์บอมที่แฟลต์ตำรวจภูทรเมืองนราธิวาส
ในเหตุการณ์นี้เราสูญเสียในตำรวจระดับรองสารวัตร
รายนะคะแล้วหนึ่งในนั้นเป็นเด็กด้วยค่ะ
นี่เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้คุณผู้ชม

ควันดำเนี่ยพวยพุ่งอยู่รอบบริเวณเลยนะคะ
เนี่ยค่ะรถที่อยู่ในลานจอดรถแฟลต์ตำรวจ
สพเมืองนราธิวาสก็ถูกไฟไหม้โหมหนักเลย
มีควันดำปกคลุมทั่วบริเวณนะคะ
ตอนประมาณเที่ยงสี่สิบหกที่ผ่านมานะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นแฟลต์ตำรวจ
ซึ่งก็จะเป็นที่พักของตำรวจและครอบครัว
แล้วที่สำคัญอยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะคะ

แล้วช่วงเที่ยงเด็กก็ยังเรียนหนังสือกันอยู่ในโรงเรียนตรงจุดนั้น

แรงระเบิดเนี่ยทำให้ร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ

ป้องกันปราบรามสพเมืองนราธิวาสเสียชีวิตค่ะ
มีผู้บาดเจ็บ สามสิบเอ็ด คนเป็นตำรวจ สิบสี่ นายคุณผู้ชม
แล้วก็มีประชาชนสิบเจ็ดคน
จำนวนนี้มีเด็กอายุหนึ่งขวบรวมอยู่ด้วย
มีบาดแผลจากการถูกสะเก็ดระเบิดตามร่างกาย
ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ

เรียกว่าพลุกพลาดเลยนะคะ โกลาหลจังหวะนั้น

สถานีตำรวจนะคะโรงเรียน
คนก็ไปทำธุระปะปังกันด้วยนะคะ
ตอนที่ไปเนี่ยไฟยังไหม้รถยนต์อยู่เลยนะคะ

แล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยมาฉีดน้ำดับไฟ
ตรงจุดนี้ต้องให้รถดับเพลิงมาตั้งสิบคัน ครับ

เพราะว่ารถยนต์ที่คนร้ายซุกระเบิด
มาจอดไว้ก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ก็อยู่ตรงจุดนั้นด้วยคือมันรวมกันไปหมดเลย

นะคะ และเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นแฟลตสองชั้นหลังเก่ามี การต่อเติมเป็นเพิงหน้าบ้านพัก ฮะ
เอาไว้จอดรถตรงนี้ก็ถูกแรงระเบิดเสียหาย
เสียหายไปแปดหลังด้วยกันหลังคากระเบื้องที่ชั้นสอง
ได้รับความเสียหายไปด้วยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่
เสียหายไปหลายคันค่ะโอ้โหเป็นจุดที่กระทบกระเทือนหลายส่วนจริง
มีรถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีดำ
อันนี้ค่ะที่เขาไปตรวจสอบนะคะเป็นรถที่คนร้าย
ลอบเอาระเบิดมาซุกเอาไว้นะคะแรงระเบิดเนี่ย
มันก็โดนไปด้วยเหลือเพียงแค่ตัวถัง
ชิ้นส่วนรถเนี่ยตามรายงานบอกว่ามันกระเด็นไปในรัศมี
ไกลกว่าสองร้อยเมตรคือแรงเลยทีเดียวนะคะ
คาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่มีการประกอบ
แล้วใส่เอาไว้ในถังแก๊สหุงต้มน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม
ทำงานแบบสมบูรณ์ ยังไม่รู้นะคะ โอ้โห
ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้ว่ามีการจุดชนวนด้วยวิธีไหนค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดที่แฟลต์ตำรวจก็ได้เบาะแสตามนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าพบว่าคนร้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ที่ผ่านไปเมื่อกี้ไหม ไปแล้ว อ่าคนร้ายเนี่ย นะคะคือ
ใส่เสื้อคอปกสีเทา กางเกงขายาวสีดำหรืออาจจะเป็นสีกรมท่า ครับ
แล้วคาดเข็มขัดสนามพกอาวุธสั้นที่เอว
สวมถุงมือสีดำตัดผมรองทรงเอารถมาจอด
แล้วก็จะมีผู้ชายอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดง
ใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงสีน้ำเงินสวมหมวกกันน็อกมารอรับหน้าแฟลต
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปครับเนี่ยค่ะตำรวจภูทรภาคเก้าเขา
กับครอบครัวของนายตำรวจท่านนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ์พันธนิยะที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์คาร์บอมครั้งนี้ที่สภ.เมืองนราธิวาส
แล้วเหตุการณ์นี้ก็มีตำรวจบาดเจ็บอีกหลายนาย
มีประชาชนบาดเจ็บอีกหลายคนค่ะครับ